เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอเรื่องราวเมฆที่คล้ายจานบินในกรุงเทพมหานคร

มีเหตุการณ์รุ้งกินน้ำไม่ใช่รุ้งเส้นเดียว
สองเส้น รุ้งคู่
รุ้งคู่สองข้างทางนะคะ
เมื่อวานนี้ถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ดูเราอยู่คุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดพังงา
สามารถส่งข้อความมาทางหน้าจอไลน์ได้นะ เห็นหรือเปล่า
เขาบอกว่าเกิดขึ้นที่อำเภอตะกัวป่านะคะ
เมื่อวานนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะ
ก็เป็นปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำขนานกันสองเส้น
สว่างสวัยโค้งคร่อมระหว่างภูเขาสวยงามค่ะ
แล้วโค้งกลมเลยบางทีเราอาจจะไม่เห็นโค้งทั้งโค้งแบบนี้นะ
อาจจะมีเมฆบดบังอยู่บ้างแต่นี่โค้งเห็นชัดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะโค้งเห็นชัดและครบทั้งเจ็ดสีด้วยนะคะ

ก็ลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านในอำเภอตะกัวป่า
ก็ได้รับการบอกเล่าว่ารุ้งกินน้ำขนาดสองเส้น
ไม่เคยปรากฏให้เห็นมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ
ซึ่งก็เกิดขึ้นระหว่างที่มีฝนตกลงมาโปรยปลายประมาณ ยี่สิบ นาที

ต่างก็นำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้
ก่อนโพสต์ลงเผยแพร่ในสังคมออนไลน์ในเวลาต่อมาค่ะ